เนี่ยคือเลี้ยงวัวเอาไว้ประมาณสักเกือบสองร้อยตัว
แล้วนึกสภาพสิพอศรีสะเกดน้ำท่วมอะ
การจะเคลื่อนย้ายวัวการจะขนวัวมันไม่ใช่ง่ายเลยนะ

แล้วดูดิอย่างนี้ พี่เบิร์ดดูคุณผู้ชมดูค่ะ โอ้โห
คือไปได้เต็มที่รอบนึงแบบสี่ตัวห้าตัวนี่ก็เยอะมากแล้วนะ
เชื่อไหมคุณผู้ชมเขาขนกันมาสักสองวันแล้วอะ
ขนสองวันเนี่ยคือขนแบบไม่หยุดแล้วนะ

แล้วของเขามีอยู่อีกเป็นแบบร้อยสองร้อยกว่าตัวทำไงอะ
เรื่องนี้ทางด้านการอบพยพวัวหนีน้ำท่วมขนย้ายวัว

เอาเรือท้องแบนมาต่อไม้กั้น
ต้องต่อคอกด้วยต่อคอกบนเรือว่างั้นเถอะ
ไม่งั้นเดี๋ยวแบบบัวมันโดดมาจากเรือนะเดี๋ยวตกไปในน้ำอีก
รอบนึงก็ขนได้สี่ตัวเต็มที่หน่อย

นี่ไงทำเป็นคอกไว้เลย ใช่เจ้าหน้าที่บอกว่าโอ้โห

ต้องเร่งอพยพทั้งวัวทั้งควายออกจากหมู่บ้านหนองโอ่งที่หมู่ห้าตำบลโนนสังอำเภอกันทรารมที่ศรีสะเกษนะคะ
หมู่บ้านเนี้ยน้ำท่วมแบบล้อมเลยนะจนหมู่บ้านน่ะกลายเป็นเกาะแล้วน้ำลึกอะ สี่เมตรกว่า ห้าเมตรอย่างเงี้ยค่ะ อืมครับ
การเข้าออกพื้นที่นี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะต้องเรือเท่านั้นเพราะว่ามันโดนตัดขาดทั้งหมดแล้ว
แล้วไฟก็โดนตัดด้วยนะกลางคืนเนี่ยเขาต้องจุดเทียนเอาแสงสว่างไม่พอเอาก็ต้อง ปั่นไฟเอาใช้แบตเตอรี่ อืม
ทั้งคนทั้งสัตว์เนี่ยโอ้ยเดือดร้อนมากค่ะวัวควายนี่ยืนแช่กันอยู่ในน้ำทั้งวัน
แล้วนี่ตอนที่เห็นไหมตอนที่ล่องเรือไปจะถึงหลังคาบางจุดนี่คือไปแล้ว
คืออยู่ไม่ได้แน่นอน ใช่ค่ะแล้วไปคุยกับนายกอบตนนสังเนี่ยนะคะ
นายทองวันจิตโชธบอกว่าเนี่ยนะเร่งย้ายวัวมาต่อเนื่องในสองวันละ
ขนย้ายได้แบบน้อยอะคือวันหนึ่งก็วันแรกได้ยี่สิบเก้าตัว
วันที่สองก็เร่งมือกันทั้งวันเลยค่ะขนย้ายเพิ่มอีกห้าสิบเจ็ดตัว
ถามว่านายกอบตคะยังเหลือเยอะไหมคะโอ๊ยเหลืออีกเป็นร้อยกว่าตัว
แล้วอีกสักสองวันน่ะน่าจะขนย้ายได้หมดส่วนใหญ่นะก็จะเป็นวัวนม
วัวนมมันต้องรีดนมทุกวันถ้าไม่รีดเนี่ยเต้านมมันจะอักเสบไง
แล้วน้ำนมที่ได้ก็ต้องทิ้งแหละเพราะทำไงใครจะมารับซื้อ
ทีนี้ทางตำรวจเนี่ยฝากเตือนนะคนที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
แล้วก็ขนย้ายมายังศูนย์พักพิงชั่วคราวบอกต้องระวัง
เพราะมันก็จะมีไอ้พวกแบบจิตไม่ดีคิดไม่ดี
คือเห็นชาวบ้านเขาทุกข์อยู่แล้ว

ขโมยวัวขโมยควายตอนกลางค่ำกลางคืน
ก็ต้องมีการจัดเวรยามแล้วก็เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะคะ

จะต้องออกตรวจตราเพิ่มรอบในการออกตรวจอย่างน้อย

ศรีสะเกดนี่ คือน่าเห็นใจนะคุณผู้ชมครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์แปลว่าแปลว่าอะไรเบิร์ต
ศรีสะเกดน้ำท่วมทุกอำเภอฮะ
น้ำท่วมทุกอำเภอจริงศรีสะเกดปีนี้
โอ้โหแล้วบ้านไหนที่เขามีการเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่นี่ยิ่งลำบากเลยนะ
คือลำพังตัวเองอยู่ในบ้านก็ไม่ได้ต้องมาขนย้ายสัตว์เลี้ยงอีก